สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกลสอนเกียรติสมนะครับ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่
หรือนครสวรรค์เกมนะครับวันนี้เป็นการแข่งขันวันรองสุดท้ายแล้วนะครับ
ซึ่งไฮไลท์การแข่งขันในรอบวันที่ผ่านมามีน่าสนใจหลายรายการนะครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
วันรองสุดท้ายในมหากรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นครสวรรค์เกมนะครับ
วันนี้มีการชิงชัย เก้าสิบหก เหรียญทองนะครับ

เจ้าภาพประเดิมเหรียญทองแรกได้สำเร็จครับ
เริ่มที่มวยสากลสมัครเล่นชิงเก้าเหรียญทองที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์
โดยไฮไลท์รุ่นพินเวท สี่สิบหก กิโลกรัมชาย
เป็นการพบกันของอัครเดชแสงเสนาเจ้าภาพ

พบกับมาโนธหลักทองจากอุบลราชธานีมุมแดง
ผลปรากฏว่าเป็นทางด้านอัครเดชเดินหน้าบุกชก
ตั้งแต่ยกแรกตามเสียงเชียร์กองเชียร์เจ้าภาพ
ที่มาให้กำลังใจกันล้นสนามครบสามยกเอาชนะสามต่อศูนย์คะแนน
คว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ ส่วนอีกรุ่นไลท์ฟลายเวท สี่สิบเก้า กิโลกรัมชาย
วิชัยคำสอนเหรียญทองแดงกีฬาแห่งชาติครั้งที่แล้วจากนครราชสีมามุมน้ำเงิน
พบกับสุภกิจคำสลำเจ้าของเหรียญเงินมวยชิงแชมป์ประเทศไทยจากสุพรรณบุรีในมุมแดง
ผลปรากฏว่าตลอดสามยกวิชัยนักชกจากโคราช
ออกหมัดได้จะแจ้งกว่าเอาชนะไปสามต่อศูนย์คะแนน
คว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ
ต่อที่ยกน้ำหนักชิงชัยวันสุดท้ายวันนี้ชิงเก้าเหรียญทอง
โดยไฮไลท์รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยห้า กิโลกรัมชาย
พิทยาติบนอกนักยกน้ำหนักทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์ซีเกมสี่ปีซ้อนจากนครสวรรค์

โดยการทำลายสถิติกีฬาแห่งชาติและสถิติประเทศไทยทั้งสามรายการ
โดยยกท่า snatch ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม ส่วนท่า clean and jerk ยกได้ สองร้อยสิบ กิโลกรัม
ทำให้มีน้ำหนักรวม สามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม กวาดหมด สาม เหรียญทองในรุ่นนี้
แบดมินตันวันสุดท้ายชิง ห้า เหรียญทองที่โรงยิมแบดมินตันภายในสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์
เริ่มที่ประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ
นนปกรณ์นนทธีโรจากชลบุรีในชุดสีดำ
พบกับภารกรจรัญจินดาวงศ์จากสงขลาเจ้าของเหรียญเงินกีฬาแห่งชาติ

โดยระหว่างการแข่งขันเกมที่สองนนปกรณ์ที่ชนะเกมแรกไปก่อน
ต้องออกไปปฐมพยาบาลเนื่องจากเศษลูกขนไก่กระเด็นเข้าตา
และเมื่อกลับมาเล่นอีกครั้งถูกพารากรตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งเกม

ซึ่งเกมสุดท้ายพลกรลื่นล้มเจ็บหัวเข่าแม้จะเล่นต่อไปได้
แต่จังหวะการเคลื่อนตัวไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิม
เปิดโอกาสให้นนปกรณ์เอาชนะไป สองต่อหนึ่ง เกม
ต่อสิบสี่ สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
คว้าเหรียญทองได้เป็นครั้งแรก
ส่วนประเภทหญิงเดียวรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันของสองนักตบลูกขนไก่
คว้าเหรียญได้ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จันทบุรี
โดยผลปรากฏว่าลักษิกากันละหะจากลำพูนในชุดสีชมพูอ่อน

เร่งเครื่องกลับมาเอาชนะอาริสาทรัพย์นิธิจากกรุงเทพ สองต่อศูนย์ เกม

ทำให้ลักษิกาได้เหรียญทองครั้งแรกในกีฬาแห่งชาติ
ฮอกกี้ชิงสี่ทองสนามอัลดอร์
ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชพัฒนครสวรรค์
โดยในรอบชิงชนะเลิศกรุงเทพมหานครเสื้อสีฟ้าแชมป์สี่สมัย
พบกับสระบุรีอันดับสามจากปีที่แล้ว
โดยผลการแข่งขันเสมอกันที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ต้องดวลจุดโทษตัดสิน
ซึ่งผลปรากฏว่านพดลเผ่าสังผู้รักษาประตูสระบุรีทำหน้าที่ได้ดีกว่า
ทำให้ทีมสระบุรีเอาชนะทีมกรุงเทพมหานครไป สี่ต่อ สาม

สำหรับพรุ่งนี้นะครับเป็นการชิงชัยวันสุดท้ายทั้งหมด ยี่สิบแปด เหรียญทองนะครับ
ส่วนพิธีปิดการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ซึ่งเจ้าภาพยืนยันว่าพิธีปิดจะอลังการยิ่งใหญ่ไม่แพ้

ส่วนแฟนกีฬาที่สนใจสามารถเข้าชมได้ฟรีที่สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ